อีกหนึ่งเรื่องที่เขาว่ากันว่าสามัคคีคือพลัง
ถูกต้องค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
คือเราจะต้องมีเจ้าถิ่นใช่ไหมเจ้าของบ้าน
แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเห็นว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน
จะทำยังไงไม่ให้ผู้บุกรุกเข้ามาเยือนไปดูค่ะ

เราก็จะเห็นว่าตะขาบมันถูกตุ๊กแก่สี่ตัวล้อม
ตีวงล้อมดักหน้าดักหลัง
แล้วมีตุ๊กแก่ตัวหนึ่งคาบ

ทำให้การจับกลุ่มผู้บุกรุกในครั้งนี้
ไม่ต้องไปถึงมือเจ้าหน้าที่แต่ยังได้

รวมพลังร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจัดการเอาไว้เรียบร้อย
นี่แหละสามัคคีคือพลัง เจ้าของบ้านมาเห็นตอนแรกโอ้โหตกใจ สุดยอด
เป็นใครก็ตกใจ อึ้งไปเลยค่ะเขาบอกตั้งแต่เกิดจนโตมาเนี่ย นั่นดิ
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยก็เลยถ่ายคลิปอัดคลิปเอาไว้

ช่วงนี้เจอแต่อะไรแปลกบ่อยจังเลยนะ
นี่หาดูยากเหมือนกันแบบนี้

ตามความเชื่อเลยก็แล้วกันมันเป็นเรื่องแปลกนี่
ขอเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันนะ
แต่จริงมันก็ยังมีคอมเมนต์หลากหลายแนว
บางคนมาแนวแบบขำด้วยว่า
ตุ๊กแก่คายตะขาบเพื่อสืบทอดทายาทอสูร
เจ้าคือทายาท

แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทายาทอสูรแต่มันแปลกจริง
เพราะว่าคือปกติเราจะเคยเห็นคลิปต่างก็เป็นงูเขียวกับตุ๊กแก
มันเป็นคู่ปรับกันที่แบบงูกินตับอะไรอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้
แต่ไม่เคยเห็นตุ๊กแก่คาบตะขาบนะคะ